เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาแจ้งคุณตำรวจไปว่า
เอ๊ะมีกลุ่มคนต้องสงสัยชอบมามั่วสุมเสพยา
แล้วที่สำคัญยิงปืนด้วยครับ

เฉยเฉยนั่งลงบอกให้นั่งลงดิ

เฉย เอามีปืนนะอันนี้ ไม่เป็นไร

อยู่เฉย อะเดี๋ยวคุยกับผม

เคลียร์ปืนเคลียร์ปืนเคลียร์ปืนอยู่ใคร อ่าโอเคโอเคเคลียร์บ้านก่อน อยู่ใคร อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวครับ โอ้นี่ไงคุณตำรวจสั่งเลยนะ

ผู้ต้องหาโอ้ยผมนั่งไม่ค่อยได้เข่าผมมันก๊อบแป๊บ

แต่เรื่องของเรื่องครับคุณผู้ชม
นี่ฮะเห็นไหมวินาทีในการบุกจับกลุ่ม
คนนี้ครับเขาบอกว่าเป็นนุ่มที่ชอบเสพยา
แล้วพกพาอาวุธปืนเนี่ยเยอะด้วยนะ อันตรายมาก
นี่ครับเป็นช่วงที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดสาแก้ว
บุกเข้าจับกลุ่มตัวนายประชาพิมพ์สมพรอายุสี่สิบสองปี
อยู่ที่บ้านเลขที่แปดสามเก้าหมู่หนึ่งตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว

ของกลางยาเสพติดนะครับก็เป็น
เมดแอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามีนแล้วก็ยาไอซ์หนึ่งถุง
น้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหทำไมรวมถุงนะ
ก็ หนึ่งจุดแปดหก กรัมก็เยอะอยู่เหมือนกัน

ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ตั้งข้อกล่าวหา
นายประชาพิมพ์สมพรในข้อหามียาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งเม็ดเอ็มเฟตามีนเอาไว้ในครอบครอง

มีข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะ
รวมไปถึงฝ่าฝืนกฎหมายมีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองค่ะ

เนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
ที่บ้านของนายประชามีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่เป็นประจำ

พวกนี้ชอบเอาปืนมายิงเล่นกัน

แล้วเขาบอกว่าหลังจากทำบันทึกจับกลุ่มเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้ต้องหาทั้งสองรายพร้อมพยาน
หลักฐานก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสภตาพระยา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ